ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้คงต้องขีดเส้นใต้ของประโยชน์ของท่านนายกที่พูดเมื่อวานนี้
ท่านบอกว่าถ้ามันยุ่งมากนักอาจจะไม่มีการทำประชามติ
พูดแบบนี้แล้วอนาคตของการทำประชามติจะเป็นอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายเลยครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ข่าวเมื่อสักครู่ และต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
กำลังจะตั้งคำถามขึ้นมาในสังคมการเมืองว่า
เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
วันนี้หนังสือพิมพ์อย่างน้อย สองสาม ฉบับครับ
ที่หยิบเอาคำพูดของนายกรัฐมนตรีมา
พาดหัวข่าว นี่ไทยรัฐบอกบิ๊กตู่เบรกแตก
ซัดทักษิณบงการเกมป่วน
แต่ว่าของมติชนที่จะอยู่ในจอตรงนี้สิครับ
บิ๊กตู่เอ่ยชื่อทักษิณคนชักใหญ่ถ้าวุ่นล้มประชามติ
หัวข่าวหนังสือพิมพ์อาจจะจับประเด็นผิดประเด็นถูก
เหมือนที่พลตรีสันเสริญว่า
แต่ว่าลองดูคำพูดของนายกรัฐมนตรี
ให้เห็นเป็นตัวหนังสืออยู่บนจอนี่แหละ
ว่านายกรัฐมนตรีพูดว่ายังไง
ส่งมาเลยครับจะได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีพูดมายังไงนี่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ทำไป
ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ทำไม่ได้คือทำไม่ได้
ที่นักข่าวถามเรื่องประชามตินี่แหละ
มาประท้วงกันทำไม่ได้
แล้วจะดันประชามติได้หรือไม่
ก็เหมือนครั้งที่แล้ว เลือกตั้งได้หรือไม่
เสนอไปมาจนตีกันจนเลือกตั้งไม่ได้
วันนี้เสนอกันถ้ายังตีกันอีก
แล้วจะทำยังไง ก็กลับมาที่เดิมทุกอย่างเหนื่อยเปล่า
นี่แหละครับคำพูดนายกรัฐมนตรี
ที่แกะออกมาเป็นตัวอักษร
ฟังอย่างนี้ก็แปลว่าถ้ายังมีการประท้วงวุ่นวาย

เหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อสองกุมภาปีห้าเจ็ด
ที่พยายามจะเลือกตั้งให้ได้สุดท้ายก็เลือกตั้งไม่ได้
โอ้สัญญาณจากนายกรัฐมนตรีอย่างนี้
มันจะเป็นยังไงล่ะครับมันจะแปลความว่ายังไง
ถ้าไม่มีการทำประชามติมันจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มีการทำประชามติสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ของอาจารย์มีชัยนี่แหละ ประกาศใช้

อ้าวแล้วทีนี้อำนาจของสว ที่ตั้งคำถามพ่วงไว้ว่า
ให้สวมีอำนาจที่จะเลือกนายกรัฐม
ได้ด้วยหรือไม่ก็คือว่ารัฐสภารัฐสภาก็คือสสบวก
สว เอาแล้วจะเป็นยังไง เพราะเรื่องนี้ คสชกับแม่น้ำสาม
สายเสนอไปในคำขอแก้ไขรัฐธรรมนูลแล้วกรรมการร่าง
ไม่เอาด้วยไงครับ แล้วจึงนำมาสู่คำถามพ่วงย้ำ
เข้ามาอีกทีนึงว่าให้ไปถามประชาชน ถ้าประชาชนเห็นด้วย
ก็มาแก้รัฐมนูลใส่เข้าไปในบทเฉพาะการ เพื่อให้สว.
ร่วมกับสสเลือกนายกรัฐมนตรีได้ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติ
ไม่มีการทำประชามติ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอาร่างของอาจารย์
มีชัยมาประกาศใช้นำไปสู่การเลือกตั้งอย่างที่ว่า ส่วนเรื่อง
สวที่จะมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น ก็ ย้อนกลับไป ไป
แก้ ไปแก้ให้ว่าใส่เข้าไปในบทเฉพาะการตามเจตนารมณ์ของ
คอสช ตามเจตนารมณ์ของคอสช แต่ทั้งหมดนี้จะต้องย้อน
กลับไปแก้รัฐมนูลชั่วคราวปีห้าเจ็ด เพราะว่ารัฐมนูล
ชั่วคราวปีห้าเจ็ด บอกว่า จะต้องนำร่าง รัฐธรรมนูญไปทำประชา
พิจารณ์ แล้วพรบกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติไม่
ใช่ทำประชาพิจารณ์ครับโทษไปทำประชามติ แล้วพรบที่
เกี่ยวข้องกับประชามติก็กำลังจะออกมา ที่ผมบอกเมื่อ
ก่อนวันก่อนไงครับว่า ตอนนี้มีคนโน้นคนนี้พูดว่าอัน
นั่นทำได้อันนี้ทำไม่ได้ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อเชียร์
ได้ใส่เสื้อค้านได้ได้ไม่ได้ไม่ตรงกัน จึงบอกว่าต้อง
ไปดูเนื้อหา ในพรบทำประชามติ แต่มีคนบอกว่าเนื้อ
หาในร่างพรบทำประชามตินั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า
อย่าลืมว่า คำสั่งคสช ยังครอบคลุมอยู่อีกชั้นหนึ่ง ถ้า
สมมุติว่าในพรบทำประชามติ บอกว่าทำได้แต่คำสั่ง
คอสชบอกว่าทำไม่ได้ แล้วจะทำยังไงก็ต้องทำ
ไม่ได้ หลายเรื่องที่ในกฎหมายทำประชามติอาจจะระบุว่า
สามารถทำได้แต่ว่าคำสั่งคอสชบอกว่าทำไม่ได้
เอาแล้วจะทำยังไง ฉะนั้นตรงนี้ครับจะมานำไปสู่
ความยุ่งเหยิงสับสนกันมากพอสมควร ยุ่งเหยิงและสับ
สนกันมากพอสมควร คำถามต่อมาก็คือว่า ถ้า สมมุติทำ
อย่างนั้นไม่ต้องทำประชามติข้อดีก็คือว่าได้เซฟ
เงินได้สองสามพันล้านไม่ต้องไปทำประชามติ แต่ว่าฝ่ายที่
เขาไม่เห็นด้วย เขาจะยอมไหมล่ะครับ
ถ้าเขาออกมาต่อต้าน เรียกร้องกันไม่มากนายกว่ายังไงล่ะ
นายกบอกว่าถ้าออกมา ก็ติดคุก เมื่อวานนี้นักข่าวถามว่าถ้า
ยังมีคนออกมาต่อต้านมากจะทำยังไงนายกบอกก็ติดคุก
ไงล่ะ ก็นำไปฟ้องศาลในเรา มันจะมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
นี่ แล้วนายกก็ยอมรับว่า ก็ต้อง ก็ต้องรุนแรงขึ้นต้องใช้

นายกพูดอย่างนี้ขลังพอที่จะจบเอาอยู่ไหมครับ ถ้าเอาอยู่
ก็แล้วไป แต่ถ้าฝ่ายที่ต่อต้าน เขาเดินหน้าต่อต้านต่อ สถานการณ์การ
เมืองร้อนแน่นอน นายกบอกว่าเอาคนมาใส่ ไม่เห็นด้วยออกมาต่อ
ต้านสร้างความวุ่นวายไม่ยอม จับ ฟ้องศาล เข้าคุก แต่ถ้าคนออกมา
มากๆจะเอาคุกที่ไหนไปไปขังล่ะครับ
สถานการณ์วันนี้มันจึงเดินมาถึงทางจุดที่ว่าหนึ่งต้องคอยดู
ว่าถ้าดุเดือดคัดค้านกันอย่างนี้และมีปฏิกิริยาโต้กลับ
จากฝ่ายคอสชอย่างนี้ มันจะร้อนขึ้นไปถึงขั้น ล้มเลิกการ
ทำประชามติหรือไม่ หนึ่ง สอง ถ้าล้มเลิกประชามติ ฝ่ายที่เขาไม่เห็น
ด้วย เขาจะยอมไหม สาม นายกบอกว่าถ้าไม่ยอมออกมาเคลื่อนไหวส่ง
ฟ้องศาลจับติดคุกเอาอยู่ไหม เขาจะยอมหยุดอยู่ตรงนั้นไหม นี่คือ
ประเด็นที่กำลังร้อนอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้น ถามว่าสถานการณ์อย่าง
นี้ ใครควรจะทำอะไรยังไงล่ะครับ ผมเนี่ยทำข่าวมาสมัยที่
ป๋าเปรม บริหารประเทศมาแปดปีนะครับ สถานการณ์บางช่วงก็เกิดขึ้น
ลักษณะอย่างนี้ ก็คือมีคนไม่เห็นด้วย อะไรหลายเรื่องกับที่
ป๋าเปรมทำแต่ว่าสิ่งที่ป๋าเปรม ทำก็คือว่าป๋าเปรมไม่ตอบโต้ และ
ไม่พูดอะไรมาก ปล่อยให้สถานการณ์มันค่อยๆคลี่คลายไปเอง
แต่ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ยังใช้ทฤษฎีปิงปอง โต้กันมาโต้
กันไป เธอโต้มาฉันโต้กลับ หรือที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า
He said she said พูดกันไปพูดกันมา อย่างนี้ไม่จบ และน่า
เป็นห่วงแน่นอนว่ามันจะลุกลามไปถึงขั้น จะทำพระ
จามติได้หรือไม่ จากวันนี้ไปต้องติดตามครับเพราะอีก
ไม่กี่วันพรบประชามติออกมา แล้วก็จะได้เห็น
กันว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ นายกรัฐมนตรีหัวหน้า
คสช.จะแสดงท่าทียังไงกับที่ท่านบอกเมื่อวานว่า
รุนแรงมาก็แรงไป นี่คือสถานการณ์ที่ต้องขีดเส้นใต้
วันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ขอบคุณครับยังคงแรง

ขอบคุณครับติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าครับว่าเรื่อง
จะร้อนแรงขึ้นอย่างไรในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ